ข่าวนี้ห้ามพลาด
วินาทีเจ้าหน้าที่สยบหนุ่มคลั่งยายิงปืนเผาบ้าน
ติดตามในคู่กัดสะบัดข่าว

มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว

ช่วงเวลาดีสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ
เรื่องราวข่าวสารเราพากันไปที่บุรีรำกันก่อนเลย
ชายคนหนึ่งค่ะหายตัวออกไปจากบ้าน
หายไปหลายวันเลยนับจนถึงวันนี้ก็หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปแล้ว
ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงนะคะ

ไม่เจอเจ้าหน้าที่ก็พยายามเข้าไปหา
แต่คนที่บ้านบอกว่าขอพึ่งศัยศาสตร์นิดนึงนะคะ

และช่วงทำพิธีเปิดป่านี่แหละ
ญาติคนหนึ่งร้องกรี๊ดกันมาเลยค่ะ

มันสิไปอยู่ใจหมองใดแก่ใดมุมใดก็มา
ให้เห็นซะบัดนี้ให้พบไปเห็นซะเด้อ ออกมาซะ ลูก น่ะเห็นแล้วนะ เอ้ย เอ้ยเฮ้ยล่ะ เฮ้ยล่ะ เฮ้ยแม่ เมื่อกี้ไป เจอยังไงหนู เห็น อันย่างไปจังสี่เนาะซองไปจังสี่ล่ะกันว่าย่างออกมาตรงเรียว
เขาเขาเป็นตัวยังไงเป็นเป็นร่างแบบไหน
ร่างใส่เสียยินจ้า ใส่ใส่เสื้อยีนก็คือเห็นเห็นเป็นอ่าต่อเลยใช่ไหม เขามาแบบ จ้า
ท่าทางแบบไหน สภาพเป็นยังไง แบบย่างตรงอยู่เลยค่ะสภาพไปแบบย่างเดินแบบนี้หลาน ครับ อันนี้คือที่เจอตอนทำพิธีอะนะ
คนที่ร้องกรี๊ดแบบนี้เป็นป้าค่ะป้าของ
แวบไปผ่านไปแบบนี้แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่า
แต่เห็นว่าเป็นคุณต่อสวมใส่เสื้อยีนไว้อย่างนั้น
เห็นบอกว่าร้องลั่นป่าเลยเหรอ?
ทุกคนที่อยู่ในพิธีเมื่อกี้ไงคะก็ร้องกรี๊ดตามไปด้วยเอาจุดที่หายไปบอกนิด

เห็นอยู่แค่ไม่กี่คนไงมันก็
ยืนยันคอนเฟิร์มไม่ได้ว่าใช่จริงหรือเปล่า อ๋อนั่นสิ
เอางี้ละกันครับไปถามนางอำภัยก็บอกว่า
ที่ร้องดังลั่นเพราะมองเห็นหลานจริง
นี่นี่ย่างย่างย่างจังสี่

คือตัวนางอภัยทั้งดีใจและตกใจ
ก็เลยตะโกนร้องเสียงดัง
คนแถวนั้นเขาก็ตกใจตามไปด้วยไง
โอ้ นึกว่าเจออะไรเข้า
แต่อย่างนี้นางอภัยเชื่อว่าเห็นตัวหลานก็คือคุณต่อ
แต่คุณต่อไม่สามารถตอบโต้ได้
เหมือนมี บางสิ่งบางอย่าง บังตาไว้เจอ ก็เจอ ตอนทำพิธีอะนะ
ย้ำว่าเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
ส่วนนางประพาดาแม่ของคุณต่อเนี่ย
บอกว่าที่ผ่านมาไปดูดวงมานะ
ไปดูหมอดูมาสี่ห้าคนละ
หมอดูบอกว่าลูกชายยังมีชีวิตอยู่
แต่มันมีอะไรมาบังตาเอาไว้มองไม่เห็น

ขอให้ลูกชายยังมีชีวิตอยู่เหมือนตอนที่หมอดูบอก
เลยต้องมาทำพิธีแบบนี้ไงคะ
ลักษณะเป็นพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาให้เจอลูกชายค่ะ

ตัวแบบหัวอกพ่อแม่เนี่ย

มัน ก็ต้องพึ่ง ทางนี้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จริงค่ะ ค่ะ

หายออกจากบ้านไปตั้งแต่วันที่สามธันวาคม
หลังจากมีปากเสียงทะเลาะกันกับคู่รักของเขานะครับ
จนชาวบ้านไปพบกับรถจักรยานยนต์
จอดทิ้งไว้ในป่าเขาอังคารเมื่อวันที่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมา

เขาเลยไปแจ้งความเอาไว้กับทางตำรวจสภเฉลิมพระเกียรติฮะ

ก็คือชุดอาสาพิทักษ์ป่าหน่วยกู้ภัยกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ชาวบ้านเนี่ยค่ะมารวมกันเป็นร้อยแบบนี้
ออกค้นหาทั้งทางรถยนต์ทางรถจักรยานยนต์
เดินเท้าเข้าไปในป่าเขาอังคาร
แต่คุณผู้ชมคะตั้งแต่สิบสองธันวาคม
ยังไม่เจออ้าวเราขอให้ต้องใช้เวลาหน่อยนะ

เราขอให้กำลังใจนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของคุณต่อเอง
แล้วก็เจ้าหน้าที่ให้เจอในเร็ววันค่ะ

อารวาสทำลายข้าวของตัวยายนะครับ

ถึงขั้นต้องจ้างจ้างเพื่อให้เลิกยาครับ
อะ ถามคำทะเลาะกับใคร ยังไม่รู้เลยอะ

ชาวบ้านแถวนั้นเขากลัวไปหมดแล้ว
มันน่ากลัวนะ คือต้องอยู่เงียบเลยนะครับ
แล้วก็เอามือถือแอบถ่ายพฤติกรรมของหนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดคนนี้เอาไว้
โวกเวกโวยวายแล้วนี่ถอดเสื้อด้วย
ดีนะยังเหลือกางเกงอยู่เดินทั่วหมู่บ้านเลยครับ
เขาว่ากันว่าสาเหตุมาจากปัญหายาเสพติดนั่นแหละ
พิกัดที่เกิดเหตุก็คือบ้านหนองไห้ตำบลพลเพชรอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับ
หนุ่มคนนี้เขาว่ากันว่านะเป็นนุ่มที่ติดยาอยู่ในหมู่บ้าน
ตอนนี้เนี่ยนะฮะ ที่ห่วงจริงก็คือเด็กในชุมชนรวมไปถึงผู้ใหญ่แล้วก็คนชรา
อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ ตอนนี้เขาเลยไปแจ้งความจับเอาไว้แล้วครับสุดท้ายยังไงรู้ไหม น่ากลัวนะ
พอหายเมาหนุ่มคนนี้พอหายเมานะก็กลับไปที่บ้านแล้วก็อารวาสอีกอะ
วนไปวนมาเหรอ มันเป็นลูปแบบเนี้ย
ผู้สื่อข่าวของเราได้เรื่องนี้แล้วไปที่บ้านค่ะไปดูสภาพบ้านกันหน่อยโอ้โห นี่
ความเสียหายภายในบ้านนี่คือความเสียหายเกี่ยวกับตัวบ้าน ภายในบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็นพัดลมทีวี พังไม่เหลือชิ้นดีเลยคุณขา
นางบุญตาจันทพรอายุแปดสิบปีเป็นเจ้าของบ้านและเป็นคุณยายของหนุ่มคนนี้

ช่วงที่ตีไม่ได้ตียายนะตีเครื่องใช้ไฟฟ้า
นี่แล้วก็ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
ตีบ้านตัวเองอะคุณค่ะก็คือวิธีการใช้เสียมเหล็กทุบข้าวของภายในบ้านทุบฝาบ้าน
ยายบอกว่าหลานชายเนี่ยติดยาบ้าเวลาไม่เสพปกติดีพอเสพปุ๊บสภาพอย่างที่คลิปที่เขาแชร์กันอยู่อะค่ะ
เดินไปเดินมาพูดจาโวยวายตัวยายเองกลัวนะเวลาหลานเสพยาหนีก่อน หนีก่อนที่จะอาละวาดด้วยซ้ำ
เห็นบอกว่ายายเนี่ยต้องเอ่ยปากนะขอให้เลิกขอให้เลิกแล้วยังไงรู้ไหมเอาเงินไปจ้าง

เงินไปจ้างเพื่อให้หลานน่ะเลิกแต่สุดท้ายได้เงินไปทำไงเอาไปซื้อยามาเสพอีก

ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนาะคุณยายบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพาหลานไปบำบัดหน่อยค่ะ
ครับเอ้าล่าสุดนะครับช่วงบ่ายของเมื่อวานที่ผ่านมานะครับทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบรรจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ก็นำกำลังลงพื้นที่นี่ผู้กำกับมาเองเลยนะครับไปเจอกับนายบิวหลานของยายบุญตานั่นแหละ
นี่นี่ในบิวนี่นั่งอยู่นี่ กำลังนั่งกินข้าวอยู่ใต้ถุนนี่ นี่เห็นไหมกำลังจ้วงจ้วงกินข้าวเลย นี่เห็นไหม ค่ะ นี่
เออแล้วพอเจ้าหน้าที่มาถึงนายบิวก็ยังมีท่าทีแบบก็ยังยิ้มยิ้มยังคุยคุยอยู่นะ เออแต่ก็เห็นแล้วล่ะตำรวจล้อมเต็มไปหมดเลยแต่ก็ยังทำใจดีสู้เสือยังกินข้าวอย่างสบายใจแต่ทางเจ้าหน้าที่ ปกตินะ
หวังที่จะพาตัวในบิวเนี่ยไปเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาการติดยาเสพติด คุยไปคุยมาเป็นชั่วโมงอะ ค่ะ
ถามว่าคุยกันรู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่องแล้วสักพักนายบิวเริ่มงุนหงิดเฮ้ยฉุนละเฮ้ยฉุนละเฮ้ยฉุนแล้วนะเฮ้ย
ฉุนเหรอฉุนเหรอล็อกคอเลยครับเอาไปดูวินาทีที่รุมกันจับในบิวหน่อยฮะ
อ้าวก็ตำรวจเขาก็ถามแล้วเนี่ยหากเจ้าหูแล้วเจ้าจะเซฟอยู่บ่ บ่ บ่บ่เลิกเซฟบ่ได้
แต่ว่าไม่ได้รักหมดใจนะ สภาพอย่างนี้อย่าไปรักหมดใจมันเลยนะคะยาเสพติดนะคะ
เอาและจังหวะนี้ค่ะจังหวะนี้ที่ในบิวถูกพาตัวไปรถตู้
ชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงเฮ่ ดีใจเลย โอ้โห

เขาบอกทนมานานแล้วนะเจ้าบิวเนี่ยและโล่งใจมาก
ยายบุญตาจะได้ปลอดภัยสักที
ก่อนหน้านี้ยายบุญตาบอกนะว่าหลานคนนี้หลอนหนักจนเผาบ้านมาแล้วครั้งหนึ่ง
เบื้องต้นค่ะตำรวจประสานทีมแพทย์โรงพยาบาลมันจาคีรี
เอาตัวบิวเนี่ยไปบำบัดส่วนข้อหาพยายามฆ่าและวางเพลิงเผาทรัพย
หลักการนี้นะหลังจากนี้นะคะจะมีการสอบสวนและดำเนินการต่อไป
บิวบิวไปบำบัดก่อนนะ
เออเลิกได้เลิกนะจะได้กลับมาเป็นคนดีเนาะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ ตำรวจเก็บมีดก่อนนะตกอกตกใจหมดเลย
ผู้ชายคนนี้หลอนยาบ้าเผาบ้านตัวเอง
ทำลายข้าวของจนคุณพ่อที่อยู่ด้วยกันสองคนเนี่ยอยู่ไม่ได้
ต้องกระโดดหนีออกมาจากบ้านนะคะ
ล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลยในกระเป๋ามีละ เนี่ยเนี่ยคนนี้

ซับไตเติลมากเลยนะ คุณฟังแล้วรู้เรื่อง
นั่นไงเขาพูดแบบนี้ เขาไม่ได้เอา
ซ่อนตรงนี้ไม่ได้เอาซ่อนตรงนี้เขาไว้อย่างนั้น คุณเก่งอีกแล้ว
คุณสุภาษาลาดิฉันก็อ่านตามเขาเหมือนกัน
แหละค่ะ อ้าวผู้ชายคนนี้ชื่อว่า อ้าวแล้วเกิดอะไรขึ้น
ในต้นในต้นชื่อจริงธนาวิจินโส
อายุสามสิบสี่ปีค่ะก่อนที่คุณตำรวจจะมารุมเขาแบบนี้เขายิงปืนขึ้นฟ้าปั้ง
ปั้งปั้งสามนัดเลย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ที่เขา
ต้องยิงปืนขึ้นฟ้าแบบนี้เพราะเสพยา
จนหลอนคุณชนะแล้วเขาบอกว่าจะมีคนมา
ฆ่าผมว่าอย่างนั้น โอ้เหรอเอาเอาดูท่าทางแบบนี้คุยไม่
รู้เรื่องแน่ก็ต้องช่วยกันจับอะเนาะ
เขาก็ขัดขืนครับตำรวจก็ช่วยล็อก
ตัวอย่างทุลักทุเลเห็นไหมตำรวจเนี่ยล้ม
ลงไปด้วยเลยอะเอ้าทางผู้ต้องหาก็ตะโกนว่า

ร้องให้พ่อพ่อช่วยด้วยใช้เวลาอยู่ประมาณ
สักห้านาทีเกือบสิบนาทีนะ
สงบสติอารมณ์แล้วก็ยอมให้จับกลุ่ม
แต่โดยดีครับ ในต้นเนี่ยย้ำก่อนนะยิงปืนขึ้นฟ้าและเผาบ้านตัวเองทีนี้
ช่วยเจียมช่วยเจียม
ไหนอยู่ไหนล่ะก็อยู่ในกระเป๋าที่ไหนต้น
สะพายอยู่ไงคะที่ติดอยู่กับตัวน่ะ ค้นไปนี่ก็ นั่นแหละ
เป๋าใบเนี้ยนี่นี่ปืนลูกซอง
สั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกโอ้โหถามว่าเป็นของ
ใครต้นเป็นของผมเองเป็นปืนเถื่อนไม่มีใบอนุ
ญาต ผิดกฎหมายผิดกฎหมายค่ะส่วนไฟที่ไหม้อ้างว่าผมไม่ได้ตั้งใจวางเพลิงคุณตำรวจ
ผมจุดบุหรี่แล้วบุหรี่มันตกใส่โซฟาแต่ทั้งหมดทั้งมวลคุณตำรวจบอกว่ากว่าจะได้ความมาเนี่ย
วกไปวนมาพูดไม่รู้เรื่อง เอางี้ไอ้ที่บอกไฟไหม้ไปดูกันหน่อยเป็นยังไงบ้างนะครับ
ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบบนบ้านพบว่าเอาไฟไหม้ที่โซฟาสองจุด โอ้ย ไฟไหม้โซฟาสองจุดแบบนี้มันไม่ใช่บุหรี่ล่วงแล้ว
แล้วก็กระจกหน้าบ้านแตกเสียหายเห็นไหมแล้วนี่อันนี้เหรอ อันนี้เตียงไหมอันนี้อย่างนี้โอ้โห บุหรี่มันมันไหม้ได้ขนาดนี้เลยเหรอ เตียงเตียง
เอางี้ละกันแล้วประตูห้องน้ำนี่ก็ไหม้แอร์ก็ไหม้มันไหม้หลายจุดอะ
แล้วนอกจากนั้นยังพบว่านายต้นได้ใช้สายทองแดงขนาดเล็กพันลูกบิดประตูบ้านทุกห้องลามไปที่ราวบันไดบ้าน
ราวกับว่าจะทำการวางระเบิดแบบในหนังเลย อ๋อ อะทีนี้ไปถามคุณพ่อบ้าง
คุณพ่อของในต้นเล่าว่าก็อยู่กับในต้นเนี่ยสองคนพ่อลูกก่อนเกิดเหตุพ่อนอนอยู่
หลังจากนั้นสะดุ้งเลยค่ะตื่นขึ้นมาเพราะพอเห็นไฟ
แล้วก็มีควันเข้ามาในห้องหนีตายออกมาทางหน้าต่างเลยครับ
แล้วก็บอกว่าลูกชายเนี่ยเสพยาเสพติดจนหลอนอืม
คืนวันที่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมาวันนั้นยิงปืนขึ้นฟ้า
ยิงไปหลายนัดด้วยจนมาวันนี้ก็ยังเกิดอาการประสาทหลอนด้วยค่ะ
ล่าสุดนะครับเช้าวันนี้ฮะพนักงานสอบสวนสพเมืองแพร่นะครับ
และตำรวจพิสูจน์หลักฐานครับเข้ามาตรวจสอบภายในบ้านที่เกิดเหตุ
เพื่อบันทึกไว้เป็นหลักฐานนี่นี่มากันแล้วช่วงเช้านะครับ
นายสุทัศน์พ่อของผู้ก่อเหตุบอกกับทีมข่าวว่าตัวเขาเองและญาติญาติ
ตกลงโอเคกันเลยว่าจะให้ลูกชายไปรับโทษเพราะอยากให้เลิกยาเสพติด
อยากจะให้ไปบำบัดรักษาให้หายครับ อ่าทีนี้พอเพื่อนบ้านมาดูเหตุการณ์ด้วย
เพื่อนบ้านก็บอกว่าจริงนะเอาถ้าไม่มีเรื่องยาเสพติด
ในต้นเป็นคนดีนะนี่ในต้นคนนี้และนอกจากนี้เป็นช่างไฟฟ้า
ช่างเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะฝีมือดี น่าจะเป็นคนมีฝีมือมีความรู้
คนในหมู่บ้านเนี่ยใครทีวีพังตู้เย็นหักเนี่ย
มาติดต่อในต้นไปซ่อมได้ตลอดเลย โอ้เอาแสดงว่าซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้หมด
งั้นบอกแบบนี้นะครับเลิกได้เลิกเถอะครับโอกาสยังมีนะครับ
ถ้ามีความรู้มีความสามารถแบบนี้นะครับยาเสพติดไม่เคยให้ประโยชน์กับใครอยู่แล้วนะครับ
เลิกลาแล้วก็เลิกยาแล้วก็มาทำอาชีพเป็นช่างไงคะดีจะตาย
คุณผู้ชมครับไม่รู้ว่าพ่อลูกคู่นี้เขาคุยอะไรกัน
แบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว

หลายคนมองเรื่องของยาเสพติดเอ๊ะเป็นการตอกย้ำสังคมหรือเปล่า
คุณผู้ชมว่ายาเสพติดมันไม่ดีไงคะ
เอางี้ละกันนะครับมาร่วมกันโหวตดีกว่านะครับว่า
ข่าวไหนจะเป็นสุดยอดข่าวแห่งปี
เพราะติดตามกันมาทั้งปีแล้วอะเนาะ เนี่ยครับ ใช่ค่ะ
ผมอยากเชิญชวนนะครับร่วมกันโหวตให้กับที่สุดในใจคุณ
และเป็นโอกาสที่จะให้คุณผู้ชมนั้นได้ลุ้นรับรางวัลรวมมูลค่ากว่า
สี่แสนบาท ทำยังไง
รีบเข้าไปโหวตเพื่อที่จะค้นหาที่สุดของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของคุณได้ง่ายมากค่ะ
เพียงสมัครสมาชิกไทยรัฐออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์
จากนั้นนะครับกดโหวตเพื่อหาที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของคุณได้เลย
อย่าลืมนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับถึงเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเท่านั้น
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทั้งสิบสามท่านค่ะ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน

ตราอาเจบิ๊กเบอร์ดี้ยาสีฟันสมุนไพรสูตรเข้มข้นตราเทพไทย
ดีมอลและอมาไพรน้ำมันเมล็ดกัญชงพลัสครับ
ข่าวไหนก็ได้ที่คุณชอบโหวตเข้ามาย้ำว่าถึงเจ็ดมกราคมนี้เท่านั้นค่ะ
เอาล่ะช่วงนี้มาสนุกสนานกับเด็กกันบ้างดีกว่าติดตามเลยในช่วงของ

เย้
มาแล้วสนุกสนานกับเด็กกันดีกว่านะครับ
เป็นเรื่องราวสนุกของตัวลูกกับตัวพ่อ
ดูสิเขาคุยกันรู้เรื่องไหม

เดี๋ยวไม่พาไปหาหมอนะเดินไปเองนะ

อย่าเถียง โอ้โห

แต่ผมแปลทางฝั่งคุณพ่อนะ

ไม่สบายรู้ตัวป่ะเนี่ยรู้ตัวป่ะเนี่ย

แล้วเนี่ยถ้าไม่สบายเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปโรงพยาบาล

บ่เป็นหยังพ่อหนูไปได้

แอแอส่วนคุณเล่นแปรซะยาวขนาดนั้น
เอาดิฉันว่าน้องเขาอยากกินข้าวเหนียวที่อยู่ด้านขวานะเขาไม่ยอมไปอะ
พูดไปเรื่อยมั่วจริง

เอามาดูความน่ารักของสาวน้อยคนหนึ่งนะคะ

อย่าตีอย่าตี ดื้อไหม ไม่ดื้อค่ะ ไม่

แม่ตีได้ไหม ไม่ตีไข่ ว่าง ว่าง ว่าง ว่าง เนี่ยไม่เอา
ไม้เนี่ย ไม้แขวนเสื้อตีได้ไหม
อย่างนี้ใครจะกล้าตีเอาถามจริง
ไม้แขวนเสื้อตีได้ไหม
เออเอาขอบคุณคลิปนี้นะคะจาก ติ๊กต็อก เหมือนเดิมนะคะน้ำผึ้ง พี แอล ค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมเพลงโดดิงดงเนี่ย

ทางของคุณแปลกนะสุภาษารา อ๋อนิ้วล็อกเหรอเหมือนกับผู้ชายคนนี้เขาบอกว่านิ้วเขาล็อก ดิฉันนิ้วล็อกค่ะ

นั่งยิ้มอย่างเดียวไม่เถียงสักคำ

เป็นยิ้มที่แปลกเหมือนกันนะยิ้มแห้งโหดเหมือนกันนะ
ถ้าพูดเยอะระวังให้ดีเถอะมันจะไม่ใช่แค่นิ้วล็อก
หมดเวลาต้องลากันไปแล้วครับสวัสดีครับ